เอาคุณคะเดี๋ยวไปต่อกันที่อีกข่าวนี้ละกัน
อันนี้เป็นข่าวของรุ่นน้องของคุณแอปช่องเดียวกันละกัน

ซึ่งแฟนของเธอเป็นคุณเอิร์ทนิธิพัฒน์ค่ะ
เป็นผู้จัดละครรุ่นใหม่ไฟแรงเลยนะ

อย่างคุณแม่ก้อยธาริกาธิดาทิศค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานกลางหิมะ
ตามด้วยแคปชั่นภาษาอังกฤษว่า
แปลมาแล้วนะคะว่าภาพนี้ถูกถ่ายเมื่อสองปีที่แล้ว
งานนี้ดูท่าว่าจะแปลเป็นอื่นไม่ได้นะคะ
ถ้าสาวจ๊ะเนี่ยจะบอกว่าเธอนั้นเนี่ย
พร้อมควงแฟนหนุ่มเดินเข้าสู่ประตูวิวาแล้วนะคะ
โดยบรรดาเพื่อนพี่น้องในวงการนะ

ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แบบชัยโยโหฮิ้วกันไปเลยนะคะ
แสดงความยินดีกับคุณจ๊ะด้วยนะคะ
อาทิตคุณแต้วนัทพรน้ำตาลพิจักษณามระปางวิราการค่ะ

ส่วนดาราสาวรุ่นน้องอายกมลเนธค่ะ
ก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆ พร้อมถ่ายทอดความรู้สึกนะ
ได้เป็นส่วนหนึ่งในโมเมนต์สำคัญของพี่สาวสุดที่รักนี้ด้วยค่ะคุณ

แล้วก็คนใกล้ชิดว่าเอ้ยรอเห็นภาพนี้มาตั้งนานแล้ว

ก็มีการคุกเข่าขอกันแต่งงานท่ามกลางหิมะ

ใช่ค่ะซึ่งคุณอายกมลเนธเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งน้องสาวคนสนิทของคุณจ๊ะจิตตาภา
เธอก็มีการโพสต์เอาไว้ในอินสตราแกรมของเธอบอกว่า
ก่อนหน้าที่ คุณพี่ผู้ชายคุณเอิญนี้นะคะจะไปขอแต่งงานจะประกาศลงในโซเชียลเนี่ยเขาโทร
คุณอายก่อน อายจะโอเคไหมถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยจะขอจะแต่งงาน แล้วคุณอายเกิดอะไรขึ้น คุณอายร้องไห้ ขนาดนั้นเลยนะคุณ น่ารัก

อายจะโอเคไหมถ้าทุกพี่เนี่ยจะขอจ๊ะแต่งงาน